ค่ะก็ คือเราคบกันมาสามปีแล้
แล้วก็คุณแมทธิวและครอบครัวเขาค่อนข้างซีเรียส
กับการให้เกียรติผู้หญิง
เขาก็เลยมองว่าถึงเวลาแล้วที่จะ
มอบความมั่นคงและเป็นคำสัญญาให้กับโบ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเซอร์ไพรส์คุกเข่า
ในใจเขาก็คือตอนนี้เรายังไม่มีฤกษ์วันแต่งงานไม่ได้อะไรแบบนั้น
แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้
เขียนลง เออ น่ารัก อืม เป็นไงบ้าง moment วันนั้นเป็นไงโม

ก็เดินถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็จ้างเอ็กซ์ต้ามา สิบเก้า คน

ทั้งชีวิตเธอเหมือนอยู่ในหนัง

เนี้ยเธอเขียนตอนจบในแบบที่เธอต้องการได้

เออตอนนั้นยังไงคะน้ำตาไหลเลย ปลื้ม
ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่อึ้งและน้ำตาไหล
ตอนนั้นก็จะแบบ ช็อกอยู่แป๊บหนึ่ง

เขาบอกไหมว่าเขาแบบเตรียมการนานขนาดไหน เขาบอกเตรียมการยากมาก

ปูอยากจะไปเยี่ยม เอ่อศูนย์ช้างที่เชียงใหม่
ที่ดูแลบำบัดน้องช้าง
หาคนให้หน่อยค่ะวงดนวงดนตรี

แสดง ว่าแสดงว่านานใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน ส่วน

แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้ววางแผน
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเขาก็พูดมาโดยตลอดว่า
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าต้องรีบหาวันแต่งงาน

เราก็มองว่ามันเป็นการมั่น
เป็นคำสัญญามากกว่า เป็นการให้เกียรติผู้หญิงเออ
แล้วเขาก็มองว่าเขาก็พูดกับปูเสมอว่า
ใจเขาอยากให้ปูรู้สึกว่าปูมีคุณค่า
จริงรู้สึกไงมันเลื่อนมา step หนึ่งละ จ
จริงใจปูก็รู้สึกเหมือนเป็นคนที่มีคุณค่า
จริงก็ขอบคุณที่เขาให้เกียรติเรา
แล้วจริงๆเขาก็รู้ด้วยว่าปูอยากตั้งใจทำงาน

ตอนนี้พอเรามีความมั่นคงขึ้นในชีวิต

เราสามารถวางแผนชีวิตได้มากขึ้นว่า
โอเคเพราะเราเพราะปูต้องอยู่ระหว่างอเมริกากับเมืองไทย
โดยเฉพาะงานเมืองนอกด้วยแล้วก็งานเมืองไทย

ตอนนี้เราสามารถคุยกันได้แล้วว่าโอเคจะอยู่อเมริกาสี่เดือนทำงานนะ

โดยต่างคนต่างไม่ต้องบินหากันวิ่งตามหากันอะไรเงี้ย

อย่างที่บอกเขาใช้เขาพูดอยู่เสมอว่าอยากจะให้เกียรติโอ อะหลังพอหลังจากขอไปแล้วมีได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าพูดคุยกัน จริงๆก็

เอาไปขอมา ก่อน เขาขอก่อนเขาบอก

จริงๆเขาก็มีแบบแย้มๆแต่ว่าคือปูก็ไม่ได้
แล้วเวลาเขามองว่าโอเคสามปีแล้ว
ใช่จนเราแบบ อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าสำหรับปูอย่างที่บอกปูผ่านชีวิตมาเยอะผ่านโลกมาเยอะ
เลยมองชีวิตคู่เป็นอะไรที่
มากกว่าแค่ขอแต่งงานใต้ต้นซากุระ
คือการให้เกียรติซึ่งกันทุกซึ่งกันและกันในทุกๆวัน

เลยวินาทีที่เขาขอสิ่งที่คิดสิ่งแรกก็คือ
เราสามารถทำให้เขามีความสุขในทุกๆวันได้ไหม

ก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเขาทำอะไรแบบนี้ตลอด แบบ
ตอนเขาเขียนซีรีส์เขาเขียนบทประพันธ์ให้ปูยิ้มอะไรเงี้ยเขา

เพราะว่า ตอนนี้ปูว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิม
เพราะว่าตอนที่เราเป็นแค่แฟนกัน มันไม่มีคำสัญญาหรืออะไร
แล้วเรารู้สึกเหมือนตัวเราต้องติดกันตลอดเวลาเพราะว่าเราต้องบินไปหากันนู่นนั่น
แต่พอตอนนี้เป็นทางการแล้วชัดเจนแล้วแล้วเขารู้ด้วยว่าใจปู
คือปูมีความฝันที่ใหญ่ตัวเขาเองก็มีความฝัน
คำว่าแต่งงานมันคือเป็นสิ่งของอนาคต
แต่อันนี้คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไร
มันคือคำสัญญาว่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วเขาก็พูดกับปูว่าถ้าความฝันเธอคือไปเรียนการแสดง
งั้นฉันบอกเลยว่าตอนนี้ฉันอนุญาตไปทำเต็มที่เลย

ที่เขาเลือกแหวนเขาก็ไม่รู้ว่าปูจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ชอบค่ะดีใจ พอดีนิ้วเลยไหมคะ พอดีนิ้วอะไรนะคะ โอ้ปูเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ เป็นแหวนแต่งงานเลยไหมคะ
จริงๆตั้งแต่เด็กจนโตไม่ไม่เคยได้หวังแหวนจากคนอื่น
หวังแหวนจากการทำงานของตัวเอง
เลยบอกว่าเขาเป็นคนที่เลือกแหวนที่เก่ง
เพราะว่าถ้าปูเลือกให้ตัวเองอะปูก็เลือกประมาณ

ใช่ค่ะเลยขอบคุณนะคะที่เห็นคุณค่าของโบ

ไม่ถึงมั้งคะไม่รู้ราคาค่ะ

แต่แต่วงเดียวพอค่ะแต่งงานไม่ต้องให้อะไร

ใส่ติดตัวตลอดค่ะคุณแมทบอกว่าให้แล้วไม่ควรถอดนะคะ

ก็ก็

ตอนที่ถ่ายอยู่ไม่กล้าถอดค่ะ

ถือบังคับบอกว่าควรจะใส่ตลอดเวลา ค่ะ ค่ะ เรียก ว่าเป็นการจองไว้ก่อนแล้วเนาะ แต่ย้อนย้อนย้อนกลับไปเรื่องงานนิดนึงคือเราก็ยังดำเนินตาม
เต็มที่ค่ะก็คือ ไม่

คือวันที่ ได้มีข่าวมาแล้ว

คือเราก็ตอนนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเองยังไม่ได้วางฤกษ์แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่
ข้างยาวในการใช้ชีวิตทั้งคู่เลย

อย่างที่บอกการเป็นแฟนกันสามปีมันเป็นบททดสอบ
การมั่นกันอีกสักพักหนึ่งก็เป็นบททดสอบ
แล้ววันแต่งงานจะทำยังไงให้มันอยู่รอด
ชีวิตคู่คือความอดทนและความเข้าใจ

ถ้าเกิดถามใจปูอยากจะแต่งสักเมื่อไหร่
ปูยังจริงๆไม่มีวันที่ในหัวเลย

แล้วเปลี่ยนพี่ปูปูค่อนข้างอยู่สายแบบ
จริงปูว่ารอขั้นตอนชีวิตเหมาะมากกว่า
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต

แล้วก็ให้เวลาเป็นบททดสอบ

ปูว่าก็ใช้เวลากันทุกวันอย่างมีความสุข
ก็คือจะทำเป็นปีเป็นปีคริสต์มาสไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วปูว่าคุณแมทเป็นคนที่เขาวางแผนชีวิตชัดเจนมาก

เขาอยากจะให้ปูทำในสิ่งที่ปูฝัน
และตัวเขาเองก็อยากจะช่ามที่ทุกคนสังคมจะเล่นได้

อาใช้ โอ้โหอาถ่ายจ่องนี้เลยเหรอ ป่า ป่า